เมื่อวานนี้หลังจากที่เป็นปฏิบัติการใหญ่นะคะในการบุกตรวจค้นวัดทั้ง สี่ แห่งนะคะในกรุงเทพ สาม แห่งแล้วก็ต่างจังหวัด สอง แห่ง
ความคืบหน้าในการติดตามตัวผู้เกี่ยวข้องคดีทุจริตเงินทอนวัดตอนนี้
ผู้บังคับการกองปราบปรามก็ไม่ยืนยันนะคะว่าเจ้าอาวาสวัดสะเกตนั้นหลบหนีไปสิงคโปร์ตามที่มีกระแสข่าวจริงหรือเปล่า
ก็ต้องขอให้ผู้ศรัทธาแยกแยะความถูกต้องด้วย
พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบรามได้เปิดเผยความคืบหน้า
กรณีการออกหมายจับพระชั้นผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนวัด โดยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงานการออกนอกประเทศของพระพรหมสิทธิ์
เจ้าอาวาสวัดสะเกดและพระชั้นผู้ใหญ่รูปอื่นที่อยู่ระหว่างการถูกออกหมายจับ
ส่วนการที่พระลูกวัดได้อ้างว่าพระพรหมสิทธิ์ได้เดินทางไปประเทศสิงคโปร์นั้น ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานนะคะ แต่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เรื่องต้นทางตำรวจได้ส่งรายชื่อพระชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกออกหมายจับไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
รวมไปถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองด้วย หากพบว่ามีการหลบหนีออกนอกประเทศ หรือเดินทางเข้ามาก็จะมีการแจ้งเตือนทันที
ส่วนภาพกล้องวงจรปิดที่พบรถคันสีดำเข้ามารับพระพรหมสิทธิ์ออกจากพื้นที่นั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบเหมือนกันค่ะ
เพราะพบว่าภาพจากกล้องวงจรปิดภายในวัดมีการถูกลบออกไปในบางส่วนด้วย
ส่วนพระพรหมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ที่อยู่ระหว่างหลบหนีนั้น ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าหลบหนีไปอยู่ที่ไหน
และยังไม่ได้รับรายงานว่าหลบหนีออกไปนอกประเทศแล้วหรือยังค่ะ
สำหรับกรณีที่พระชั้นผู้ใหญ่ออกมาบอกว่าการตรวจสอบเงินของพระนั้นเสมือนเป็นการตรวจสอบความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ทางผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่าอยากที่จะให้ทุกคนแยกเรื่องนี้ให้ออก โดยเฉพาะเรื่องของความศรัทธาและเรื่องเงิน
เพราะความถูกต้องก็คือความถูกต้องไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ สำหรับกรณีการจับพระชั้นผู้ใหญ่จะมีประชาชนที่ศรัทธาออกมาประท้วงหรือเปล่าพลพลตำรวจตรีไมตรีบอกว่าไม่กังวลในเรื่องนี้แล้วก็อยากให้แยกประเด็นให้ถูกต้องว่าการดำเนินการในครั้งนี้เป็นการตรวจสอบศรัทธาของประชาชนด้วยเหมือนกันว่าเงินที่เอาไปทำบุญเนี่ยพระสงฆ์ได้เอาไปใช้ทำอะไร